ทีนี้พาไปดูเหตุชุลมุนวุ่นวายที่ตาคลีนครสวรรค์กันหน่อยนะคะ
วุ่นวายในงานบวชนาคเลยค่ะถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็จู่มีคนมาในงานบวชมาฉกซอง
ซองทำบุญเข้าไปก็เลยกลายเป็นคลิปนี้ค่ะ
นั่นแหละค่ะ กี่เท้าล่ะคะที่โดนเข้าไปอะ
คุณยายท่านนั้นเป็นยายของนาคนะคะเห็นไหม
กำลังต่อว่าเลย ตั้งคำถามเอาไปทำไมเอาซองคืนมานะคะ
คุณผู้ชมดูนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดชรเจริญธรรม
อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะระหว่างที่นำหน้า
เข้าโบสถ์เนี่ยเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายมีการล็อกคอพ่อหนุ่มคนนี้มา
แล้วเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยผู้ชายคนก่อเหตุชื่อว่านายบอมอายุยี่สิบเอ็ดปีนอนอยู่กับพื้นแบบนั้นนะคะ
คือยายของนาคบอกว่าให้เอาซองมาคืนซองเนี่ยเขาเป็นซองทำบุญสามสิบซองนะคะ
ญาติเนี่ยญาติของเจ้าภาพไม่พอใจค่ะเตะต่อยหลายหมัดเลยนะคะ
ทีนี้ก็ถามนายบอมว่าเอาเงินไปทำไมทำไมถึงมาทำแบบนี้
นี่งานบุญคุณมาทำบาปบอมบอกว่าไงไหมก็ไม่มีเงินอะ

อยู่ไหนน้องอยู่ที่ไหน มาทางก็โดนอีกพี่โดนอีกหลายตีน ฮะ แล้วทำไมเข้าไป
ขโมยเขาอะ ไม่มีตังค์ แล้วมาทำไมถึงนี่อะ วิธีสุจริตมีเยอะแยะ ฮัลโหลครับ ทำอย่างนั้นเลยไม่ มันไม่ใช่พี่นี่มันงานบุญของจริงมันงานบุญพี่มันเกินไป เสียดายมา เราไม่ได้มาได้อยู่ที่ตำรวจ
ทีนี้ไปถามคุณอำนาจอายุห้าสิบแปดปีลุงของนาคเนี่ยบอกว่าขณะนำนาคเข้าโบสถ์
ยายของนาคได้ตะโกนร้องบอกว่าโดนล้วงกระเป๋า ตนเองก็เลยตอนนั้นนะคะครับ
วิ่งเข้าไปล็อกตัวนายบอมนะคะแล้วก็เรียกให้ญาติญาติ
แล้วก็คนแถวนั้นเนี่ยคุมตัวนายบอมออกมานะคะโดยมียายของนาคเนี่ยเดินตามไปด้วยค่ะ
จากนั้นตำรวจสภตาคลีนะคะก็นำตัวนายบอมเนี่ยไปควบคุมตัวไว้ที่โรงพัก
เพื่อรอให้ผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์เนื่องจากว่าตอนนี้ยังอยู่ในพิธีบวชนาคนะคะ
ส่วนประวัติของนายบอมคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะเพิ่งออกจากคุกมาได้ห้าเดือน
ยังไม่มีงานทำแล้วก็มาก่อเหตุที่คุณไม่มีเงินเนี่ยเพราะคุณไม่ทำงานไง
เออแต่ก่อเหตุลักษณะเดียวกันนี้มาสี่ครั้งแล้วนะคือตระเวนไปตามงานบวชต่างๆแล้วก็ไปฉกเงินเขาเนี่ยนะฮะ